โลกทั้งใบไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
แต่ว่าโลกทั้งใบคือของพวกเราทุกคนนะคะ
ของทุกปีกำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลกค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติทั่วโลก

เดียวกันถือว่าธรรมชาติทั่วโลกก็มีความสำคัญต่อมนุษย์ทุกคน
เพราะว่าสัตว์มีค่าป่าก็มีคุณ
จับมือคุ้มครองโลกไปด้วยกันผ่านรายงานชิ้นนี้ค่ะ
วันคุ้มครองโลกถือกำเนิดในสหรัฐเมื่อ ห้าสิบสาม ปีก่อน
ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี
ถือเป็นวันนักอนุรักษ์ธรรมชาติได้แสดงพลังครั้งใหญ่
เพื่อปลูกจิตสำนึกเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม
ลดความเสียหายให้กับธรรมชาติ
ที่นับวันยิ่งถูกมนุษย์ทำลายลง
วันคุ้มครองโลกในประเทศไทยเริ่มครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
ภายหลังสืบนาคสะเทียนหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ร่วมกับนักศึกษา สิบหก สถาบัน จัดวันคุ้มครองโลกขึ้น
เพื่อรณรงค์ให้คนไทยเห็นความสำคัญของป่าอนุรักษ์
และตระหนักถึงวิกฤตการณ์ทำลายสัตว์ป่าและป่าไม้ในไทย
วันคุ้มครองโลกถือเป็นวันสำคัญ
ของขบวนการอนุรักษ์ธรรมชาติทั่วโลก
คุ้มครองโลกด้วยการปลูกต้นไม้
อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ที่เหลืออยู่ในเขตชุมชนป่าและภูเขา
เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำทานและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
เรียนรู้เรื่องราวการรักษาสิ่งแวดล้อม
วัสดุเหลือใช้ให้กลับมามีค่ามีประโยชน์
คัดแยกขยะในแต่ละบ้านเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำ
ลดปริมาณขยะและลดภาวะโลกร้อน
ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางลดการเกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อม
ลดการใช้พลังงาน ปิดไฟปิดน้ำ
เมื่อไม่ใช้ถอดปลั๊กไฟทุกครั้งที่เลิกใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า
หรือแม้แต่การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์
ปั่นจักรยานแทนการใช้รถยนต์

แทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อประหยัดพลังงานน้ำมัน
ช่วยกันดูแลโลกใบนี้ให้มีความสมดุลเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
รักษาแหล่งกำเนิดของสรรพชีวิตให้สมบูรณ์
เพื่อแหล่งน้ำและพื้นป่าได้หล่อเลี้ยงทุกสรรพชีวิตอย่างสันติสุข
สู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราให้มีโลกที่น่าอยู่ตลอดไป